คนร้ายรายนี้เนี่ยเข้าไปจะขโมยของแล้วก็ไปเจอเจ้าของบ้าน
พฤติกรรมเนี่ยแปลกมากเลยค่ะ
คือทีแรกเนี่ยกะจะเข้าไปขโมยแบบสบายใจไม่มีใครอยู่นะคะ

เนี่ยคลุมมาแต่ว่าเจ้าของบ้านเขาอยู่
เขาอยู่กับลูกของเขาก็มีการเผชิญหน้ากัน คนร้ายเนี่ยคือ ผู้เสียหายเขาบอกว่าลักษณะเหมือนแบบ
ไม่ได้เหมือนกับมีใครสั่งให้มาทำ
เพราะว่ามีการถามเธอนะคะบอกว่าพี่ไปมีปัญหากับใครหรือเปล่า
พี่เป็นหนี้ใครหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ผมไม่อยากทำเลยนะคะมีการกราบเธอก่อนด้วยนะคะ
ลักษณะเหมือนแบบกราบเธอก่อนแล้วก็ทำร้ายเธอ

แล้วก็เอาทรัพย์สินของเธอไปนะคะคุณผู้ชม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมประมาณตี๓
ตรงนี้เป็นร้านขายมือถือที่อำเภอเมืองตรัง
งัดเข้ามานะคะด้านหลังร้าน
แล้วก็ผลักกล้องวงจรปิดไม่ให้จับภาพได้ขึ้นไปที่ห้องนอน
มีนางสาวออนอุมาหรือคุณกุ้งอยู่กับลูกชายอายุเจ็ดขวบ
คนร้ายปลุกเธอพอเธอสะดุ้งขึ้นเธอก็ตกใจ
คนร้ายถามเธอบอกพี่ติดหนี้ใครมีปัญหากับใครบ้างไหม

หลังจากนั้นคนร้ายยกปืนขึ้นขู่แล้วบอกว่าเนี่ยเขาใช้ผมมา
ผมไม่อยากทำเลยพี่เป็นคนดีผมพยายามเรียกพี่หลายทีแล้ว
แต่พี่ไม่ได้ยินโอ้คุยกันเป็นคุ้งเป็นแควร์
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายก็นั่งลงกับพื้นพูดคนเดียวเป็นภาษาถิ่นประมาณว่า

เธอเลยบอกคนร้ายบอกอยากได้อะไรเอาไป

คนร้ายเนี่ยกราบขอโทษเธอบอกว่าอย่าแจ้งตำรวจเลย
แล้วก็ออกไปนอกห้องแล้วเหมือนพูดอยู่คนเดียวอะค่ะ
แต่ว่าตรงจุดนั้นมันมีกล้องวงจรปิด
มันก็จับเสียงจับภาพได้ค่ะ
เป็นการคุยโทรศัพท์อะค่ะคนปลาย
คุยกับคนปลายสายนะคะเอ่อ
คนร้ายเนี่ยก็พูดแล้วหลังจากนั้นก็กลับเข้ามา
พยายามจะขอสร้อยทองจากเธอแต่เธอไม่ให้
คนร้ายก็เอาปืนทุบหัวเธอจนเลือดอาบ
แล้วก็หนีไปพร้อมกับเงินสดแล้วก็มือถือมูลค่าเกือบเกือบหนึ่งแสนบาท
นี่ค่ะเป็นพฤติกรรมที่แปลกมากเลยของคนร้ายนะคะ
คุณกุ้งบอกว่าพอไปดูภาพจากวงจรปิดเนี่ย
เธอก็ได้ยินเสียงคนร้ายคุยโทรศัพท์กับปลายสายบอกแล้วต้องทำยังไงต่อ
นี่พี่เขาอยู่กับลูกทำไมบอกไม่ตรงเลยพี่เขาอยู่จะให้ทำยังไงต่อ
ตำรวจจะมาไหมจะให้หยิบอะไรบ้างเดี๋ยวจัดการให้คือลักษณะพูด
ทวงกับคนคนปลายสายว่าทำไมบอกให้มาทำแล้วมันไม่ไม่ตรงกับที่คุยกัน เนี่ยค่ะ เออ
เอามือถือเขาไป คุณกุ้งเนี่ยก็เสิร์ชตำแหน่งของมือถือที่ถูกขโมยไปแล้วก็ไปแจ้งความนะคะ
ตามจับได้ในที่สุดคุณนัทพงศ์ นายวรวัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็รับสารภาพ
แต่รับสารภาพบอกว่าทำคนเดียวแล้ววันนั้นไม่ได้พกมือถือไปแล้วก็ไม่ได้คุยกับใครด้วย
ตำรวจต้องบอกเลยว่าถ้าไม่รับสารภาพเองหลักฐานแค่นี้เนี่ยนะคะ
ก็สาวถึงตัวคนร้ายไม่ได้เพราะเขาไม่บอกเขาไม่สารภาพ
แต่คุณกุ้งเธอสงสัยบอกว่าคนที่คุยปลายสายอาจจะเป็นอดีตลูกน้องเก่าที่เธอเคยไล่ออกหรือเปล่า
เพราะว่าตอนเพราะว่าคือเธอไล่ออกเพราะว่าเขาขโมยของในร้าน
เพราะเธอไปดูจากเฟซบุ๊กของอดีตลูกน้องก็มีข้อความโพสต์ในลักษณะสะใจที่เธอถูกทำร้ายค่ะ
ไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรเขาใส่แมสนะคะ จังหวะนั้นเรา กลัวไหมว่าตัวเราจะได้รับอันตรายและลูกจะได้รับอันตราย มากค่ะมากค่ะแต่ว่าเราต้องพยายามพยายามให้กันเขาให้ให้ให้ห่างลูกเรามากที่สุด
ทำยังไงก็ได้มีสติให้เขาออกห่างจากเด็กมากที่
แล้วพยายามบอกเขาว่ามีเด็กอยู่ มันมันทำยังไงก็ได้อยากหยิบอะไรให้หยิบไปเลย
อย่าอย่าเข้ามาในในในในเขตที่บริเวณใกล้ตัวเด็กอะค่ะ ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยที่เขาเข้ามาอยู่ใน
ประมาณชั่วโมงกว่าค่ะได้คุยกันจริงๆจังประมาณ
ชั่วโมงหนึ่งเขาเข้ามา คุยกับเราแล้วก็ออกไปข้างนอกเหมือนคุยโทรศัพท์แล้วก็ว่าให้ทำยังไงต่อมาผิดบ้านไหมมาผิดบ้านไหม อย่างเงี้ยค่ะเขาอยู่กับเด็กด้วยไม่เห็น
เหมือนเหมือนที่มึงบอกไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดแล้ว มีค่ะ เพราะว่ามีการคุยกันตลอดเลย เชื่อแน่ว่ามีบุคคลที่สามอยู่ด้านหลัง
ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนั้นเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะที่จะสาวต่อนะคะ
ดิฉันว่าคุณกุ้งนี่เป็นผู้เสียหายที่คุยกับคนร้ายนานที่สุดแล้วล่ะค่ะนะคะ
แล้วก็ถ้าไปดูประวัติของคนร้ายรายนี้ก็ประวัติติดคุกลักทรัพย์
พ้นโทษออกมาช่วงเดือนกรกฎาคม
พอพ้นโทษออกมาก็ก่อเหตุลักขโมย อีกหลายคดีด้วยเหมือนกันนะคะ อืมครับ